หนองคายนะคะตำรวจไปจับกลุ่มหนุ่มพิการ
คือขาขวารีบเดินไม่ได้
ไปจับกลุ่มได้เพราะว่ามีพฤติกรรม
พฤติการคือขายยาบ้าให้กับคนในพื้นที่นะคะ
จับกุมได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าสี่หมื่น

รถยนต์รถจักรยานยนต์
คุณผู้ชมครบเลยนะคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเอกชัยชัยจิต
อายุสามสิบห้าปีเป็นชายพิการขาขวาลีบเดินไม่ได้

ใช่ครับจับได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าสี่หมื่นกับสี่เม็ด

รวมทั้งรถจักรยานยนต์สองคันด้วยนะครับ

เขาได้รับแจ้งจากสายลับว่านายเอกชัยเนี่ย

ขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่

หมายค้นแล้วก็เข้าไปตรวจค้นที่บ้านของ
นายเอกชัยไปพบยาบ้าล็อตแรกค่ะ

หลังจากนั้นตำรวจบอกว่าไม่เชื่อน่าจะมีอีก

ที่สุดแล้วเอกชัยสารภาพบอกว่า

มีอีกสี่หมื่นเมตรค่ะซุกซ่อนอยู่ภายในบ้าน
ตำรวจก็เลยไปตรวจค้นดูที่สุดก็เจอนะคะ
ก็เลยตรวจยึดมาไว้เป็นของกลาง
พร้อมกับควบคุมตัวนายเอกชัยมาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก

ติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ